ได้มีการเปิดตัวรายงานสถานการณ์สิทธิมนุษยชนทั่วโลก

ยังมีการจำกัดด้านสิทธิมนุษยชนทั้งเสรีภาพ

และการคุกคามนักปกป้องสิทธิมนุษยชน
โดยระบุว่าสถานการณ์การจำกัดสิทธิมนุษยชนในประเทศไทย
โดยหน่วยงานของทหารยังคงดำเนินต่อไป
มีการลงโทษหรือว่าสั่งห้ามการแสดงความเห็นต่าง

ไม่ว่าจะเป็นการพูดหรือว่าประท้วง
เป็นการวิพากษ์วิจารณ์สถาบันพระมหากษัตริย์
ต้องเข้ารับการสอบสวนและดำเนินคดีทางอาญา

รวมทั้งรณรงค์คัดค้านร่างรัฐมนูล
และการรายงานถึงการปฏิบัติมิชอบของรัฐ
การทรมานและการปฏิบัติที่โหดร้ายยังเกิดขึ้น รวมถึงมีการจับกุมดำเนินคดีและกระทำรุนแรงกับนักเคลื่อนไหวเพื่อสิทธิด้านที่ดินชุมชน โดย Amnesty ก็ได้ยื่นรายงานและข้อเรียก
ขอให้มีการสอบสวนอย่างอิสระรอบด้าน
เกี่ยวกับการทรมานและการปฏิบัติที่โหดร้าย
แก้ไขหรือยกเลิกกฎหมายว่าด้วยสถานการณ์ฉุกเฉิน
ที่ไม่สอดคล้องต่อพันธกรณีของไทย
ตามหลักกฎหมายสิทธิมนุษยชนสากล
โดยเฉพาะกฎหมายที่นำไปสู่การควบคุมตัวพลเรือน
ในการแสดงความคิดเห็นหรือว่าชุมนุมโดยสงบ
แล้วก็ประกันให้มีการใช้สิทธิเสรีภาพ
ในการแสดงออกอย่างสงบนะครับ
ไม่ลงโทษผู้ใช้สิทธิ์เหล่านี้อย่างชอบทำ
รวมถึงการกดไลค์หรือว่าแชร์ข้อมูลออนไลน์เป็นต้น

ระบุว่าข้อเรียกร้องนี้มุ่งปกป้องคุ้มครองทั้งนักปกป้องสิทธิมนุษยชน
และบุคคลต่างที่ต้องการแสดงความเห็นแสดงออกอย่างสงบ
ไม่ว่าจะมีความเห็นตรงหรือว่าเห็นต่างจากรัฐบาล
รวมถึงข้อเรียกร้องนะครับ
ให้มีการสร้างบรรยากาศที่ทำให้คนไม่รู้สึกกลัว
ในการใช้สิทธิ์ของตัวเองในด้านต่างๆ
มองว่าแน่นอนมันอาจจะไม่ได้แก้ภายในระยะสั้น
แต่อย่างน้อยเนี่ยเราขอให้ทางภาครัฐรับไว้พิจารณาแล้วก็ดู
และที่สำคัญก็คือว่า รัฐไม่ได้อยู่เพียงผู้เดียว

เราก็ยังมีประชาคมโลกที่เฝ้าดูอยู่
มีกลไกระหว่างประเทศที่ คอยควบคุมดูแล
ก็อยากให้รัฐพิจารณาว่า

ก็ควรที่จะต้องทำไว้ตามที่สัญญาไว้
แล้วเราก็จะเฝ้าดูแล้วก็ติดตามการกระทำต่างๆของรัฐต่อไปค่ะ